วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของของเนยนะครับ
ก็เอ็มก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ
ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพครับ

แล้วก็ต้องเดินทางด้วยอะไรเงี้ยครับ

ขอให้มีความสุขมากๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะครับ
เรื่องเรื่องเพลงด้วยขอให้เพลงโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ
ขอให้ความรักราบรื่นนะครับ
ไม่มีอุปสรรคใดๆมา มากีดขวางระหว่าง เราสองคนนะครับ
ขอบคุณที่เอ่อ อยู่ด้วยกัน มาถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วก็ถึงแม้เอ็มจะจะจะเป็นคนพูดตรงบ้าง
อาจจะเป็นคนที่แบบพูดที่แบบ
พูดตรงใจพูดพูดพูดตรงเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งบางคนอาจจะฟังแล้วแบบว่า
หรือว่าเนยอาจจะฟังแล้วแบบว่า
มันจะทำร้ายจิตใจอะไรเงี้ยครับ
ก็ขอบคุณที่ให้อภัยแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ

ฝากให้กำลังใจเอ่อลิงดื้อของเอ็มนะครับ